คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงซ้อนนะฮะ
เห็นแล้วว่ารถกู้ภัยกับพยาบาลเนี่ยวิ่งสวนมา
คิดในใจว่าเฮ้ยข้างหน้ามันต้องมีเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่
แป๊บเดียวคุณผู้ชมความคิดมันผุดขึ้นมาแป๊บเดียว
ตัวเองกลายเป็นผู้ประสบเหตุซะเองนะฮะ
และภาพนี้กล้องจากหมวกกันน็อกจับภาพไว้ได้พอดีไปดูเลยครับ
โหดูรถกู้ภัยมาเต็มเลย
โหลื่นยาวเลยเนี่ยแสดงเกิดอุบัติเหตุหลายคันแล้วนะครับทุกคน

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เป็นไรนะ หายใจพี่หายใจ
เดียเดียเดีย ตั้งสติเดีย

คือคุณเดียไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะครับ
คือระหว่างที่ขี่มาทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
รถกู้ภัยมีคราบน้ำมันเต็มไปหมด
อันนี้คือถนนรามอินทาคุณผู้ชม
แต่ผ่านไปแป๊บเดียวกลายเป็นว่าสองท่านนี้ประสบอุบัติเหตุซะเอง
ลื่นคราบน้ำมันที่มันอยู่บนถนน

คาดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันนะฮะ

เพราะว่าศีรษะนั้นกระแทกพื้นเพราะเธอนั้นไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนั่นเอง
หมดสติคือต้องบอกว่าตาเธอเหลือกค้างอยู่แบบนั้นฝ่ายผู้ชายก็ใจจะขาด

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มของวันวาเลนไทยที่ผ่านมาครับ

มีน้ำมันเนี่ยนองเต็มพื้นเป็นคราบตลอดทาง สองถึงสาม กิโลได้
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ล้มเป็นสิบคัน

คนล้มล้มก่อนนั้นเป็นสิบคันแล้ว
แล้วก็บาดเจ็บก็พากันไปโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วสองคนนี้ขับรถสวนกันไป
หลังเกิดเหตุกู้ภัยนำตัวผู้หญิงคนเจ็บคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
ผลปรากฏว่ามีเลือดออกในสมองครับ
นะครับนักเคราะห์ดีนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณหมอบอกว่าเลือดหยุดไหลแล้ว
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนผู้ชายที่เป็นคนขี่รถ
คาดว่าก็เป็นแฟนนุ่มของคนเจ็บ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยเพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อก
แล้วเขายอมรับเลยว่าเขาคิดว่าเขาผ่านจุดที่น้ำมันมันหกพื้นมาแล้ว

ก็เลยขี่ค่อนข้างใช้ความเร็วพอสมควรนะฮะ
น้ำมันเนี่ยเขาบอกว่ามาพบภายหลังว่ามันรั่วออกมาจากต่อหม้อ
ของเสาเข็มในการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่
ซึ่งบริษัทก็ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ ช ดใช้ค่าเสีย หายและ ค่ารักษาพยาบาลให้กับทุกคนที่ประสบอุบัติเหตุด้วย Dia dia พี่พี่ พี่ผม

หน่วยงานที่รับผิดชอบในการก่อสร้าง

พี่เป็นคนหนึ่งนะที่เคยขับรถไปผ่านที่มีคราบน้ำมันอยู่
ควบคุมไม่อยู่ใช่ฮะผมถลายไปโดนตึ้งเอาท้ายรถแท็กซี่อะ

มันลื่นนะเพราะว่าน้ำมันกับล้อรถเราเนี่ยแรงเสียดสีมันน้อยลงแรงเสียดทานมันน้อยลง

แล้วไอ้กระบวนการที่จะกว่าจะทำให้คราบน้ำมันมันหมดไปจากบนท้องถนนเนี่ย
มันต้องใช้เวลาต้องเอาทรายมาซับต้องโอ๊ยขั้นตอนเยอะ นะฮะ ครับ